คุณผู้ชมพาไปดูเรื่องราวดีเรื่องราวสุดซึ้งกันหน่อย
หลายคนเห็นแล้วก็น้ำตาไหล

แต่เพื่อนเขาไม่ใช่อยู่ในสภาพที่เคยเจอ
เพื่อนเขาอยู่ในสภาพเป็นคนเร่ร่อนสติไม่ดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ
แล้วสิ่งที่เขาทำเนี่ยแทนที่จะมองผ่านกลับไปเฉยไม่
เขาพาเพื่อนไปรักษาไปส่งโรงพยาบาล
จนวันนี้ค่ะสุดท้ายกระบวนการรักษาผ่านไป

หลายคนเห็นคลิปนี้แล้วน้ำตาซึม

คือถ้าเราไม่ได้รู้จักผู้ชายคนนี้

แล้วก็จะมองผ่านไปเลยไปไม่ได้ไปสนใจอะไรเขา

ที่วันหนึ่งคุณก๊อฟเขาไปเจอผู้ชายผมฟูแต่งตัวมซอ
เดินไร้สติอยู่ข้างถนนคนนี้นะคะ
คนอื่นอาจจะมองว่าผู้ชายคนนี้เป็นบุคคลอันตราย

แต่คุณก๊อฟเขาจำได้ว่าเนี่ยเป็นเพื่อนเก่าชื่อว่าแบงค์
แต่แบงค์เพื่อนเก่าวันนี้กลายเป็นคนสติไม่ดี
เดินเร่ร่อนอยู่ข้างถนนแบบนี้นะคะ
เขาในฐานะเพื่อนก็เลยเริ่มดำเนินการหาทางช่วยเหลือเพื่อนค่ะ
โดยกอล์ฟเนี่ยถ่ายคลิปอัปเดตพัฒนาการนะคะ
ของเพื่อนเขาเอาไว้นี่จังหวะที่ไปเจอนะคะ
ตั้งแต่แบงค์เนี่ยเดินอยู่บนถนน ไม่สวมรองเท้าผมเผ่ากระเซิง
คุณก๊อฟเฝ้าดูเพื่อนหลายวันจนรู้ว่าเพื่อนแบงค์เนี่ยพักอยู่ไหน
อันนี้เป็นภาพเดิมนะภาพเดิมตอนที่
ยังเป็นเพื่อนกัน เป็นเพื่อนปกติที่ยังไม่ได้เป็นคนเล่ร่อน
ค่ะทีนี้เขามั่นใจว่าแน่นอนใช่ละเพื่อนก็เลยเฝ้าดูอยู่นานล่ะค่ะ
รู้ว่าอยู่ไหนยังไงเข้าไปพูดคุยซื้อน้ำซื้ออาหารไปให้
ตอนแรกแบงค์นะยังไม่ให้ก๊อฟเข้าใกล้หวาดระแวง
แต่ก๊อฟไม่ย่อท้อค่ะไปหาบ่อยแล้วก็ชวนเพื่อนไปรักษา
คุณก๊อฟไปช่วยประสานงานค่ะจนได้รถพยาบาลเนี่ยมาพาเพื่อนแบงค์ไปส่ง
ที่โรงพยาบาลศรีธัญญา ทุกคนช่วยกันอุ้มแบงค์ลงเปรย์สนาม
แล้วก็ขึ้นรถพยาบาลพาไปรักษาค่ะ
แต่พอไปถึงโรงพยาบาลนะคะแบงค์กลับไม่ได้รับการรักษา
เจ้าหน้าที่บอกว่าต้องมีใบรับรองโควิดก่อนถึงจะได้รักษาได้ค่ะ
ความพยายามที่คิดว่าทำดีที่สุดแล้วกลับต้องเจออุปสรรคปัญหา
คุณก๊อฟถึงกับต้องอัดคลิปด้วยน้ำตาคลอเบ้าระบายความอัดอั้นตันใจนี้

ดีอะจะอัปเดตวันนี้คือ ทางโรงพยาบาล ได้ให้ไปตรวจโควิด แต่ต้องให้ผู้ป่วยเดินขึ้นไปคนเดียว
แค่อยู่ที่บ้านเนี่ยเรียกให้เข้าบ้าน

มูก จะทำได้เหรอ คือการถ้าบล็อกไปใส่เปลแล้วบล็อกคอไป
หมอห้ามเขาไม่ตรวจให้ แล้วทีนี้จะทำยังไงวะ
เป็นความอัดอั้นตันใจของคุณก๊อฟที่อยากจะช่วยเพื่อนอะอยากจะรักษาเพื่อนอะ
ก็ลำพังเรียกมาคุยยังไม่คุยเลยแล้วจะไปให้เขาเดินคนเดียวไปตรวจโควิดจะทำยังไง
นั่นน่ะสิคะแต่ว่าทุกอย่างก็ผ่านไปได้ด้วยดีอะค่ะ
ล่าสุดเนี่ยทุกขั้นตอนผ่านไปเรียบร้อยแบงค์เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลจนความจำเริ่มกลับมาค่ะ
คุณก๊อฟก็มีการอัปเดตพัฒนาการของเพื่อนอยู่ตลอดเวลา
จากวันแรกที่พูดจาไม่รู้เรื่องสติเลื่อนลอยหลังรักษาเพื่อนแบงก์ก็ยิ้มแย้มแจ่มใส

เริ่มจำเพื่อนได้ เริ่มคุยรู้เรื่อง ใช่
แบงค์ออกจากโรงพยาบาลแล้วค่ะ

โดยคุณก๊อฟก็พาลูกชายของแบงค์เนี่ย
มารับพ่อกลับบ้านเดี๋ยวดูภาพความประทับใจแรกนี่นะ
นะคะ นี่เนี่ยภาพนี้น้ำตาจะไหลคุณผู้ชม

ใช่แล้วก็มาเจอลูกอีกครั้งหนึ่ง
เอาเสื้อเหมือนเสื้อทีมเหมือนกันให้ใส่ด้วย

จากชายเร่ร่อนในวันนั้นหนึ่งเดือนถัดมา
คุณก๊อฟได้เพื่อนเก่าคนเดิมกลับมาค่ะ
โพสต์สุดท้ายคุณก๊อฟได้โพสต์เอาไว้บอกว่า
ขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้
ขอบคุณทุกอุปสรรคที่ทำให้รู้ว่าเพื่อนสำคัญแค่ไหน
อยากให้ทุกคนดูแลคนที่คุณรักให้ดีอย่าปล่อยให้เขาโดดเดี่ยว
นี่คือมิตรภาพจากเพื่อนถึงเพื่อนเราและนายเพื่อนกันตลอดไป อืม อืม
ประทับใจจริงนะคะ สุดยอดเลย อ๋อคุณก๊อฟบันทึกไว้ทุกเหตุการณ์เลย
ตั้งแต่ต้นจนจบเลยคุณแบงค์คุณแบงค์ต้องรักเพื่อนคนนี้เยอะนะ
ใช่ค่ะ เขาทำให้คุณกลับมาเป็นคนเดิมได้แบบโอ้ย
น้ำตาจะไหลเหมือนกันนะแล้วครอบครัวคุณก๊อฟคุณแบงค์เขาก็รออยู่ด้วย